แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งสสจะมีขึ้นตามรถแมพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้หรือไม่นะครับ
แต่ว่าพักการเมืองต่างก็ยังคงทำกิจกรรมเดินหน้าหาเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ
พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ในวันที่ หก มกราคมนี้นะครับ
ติดตามจากรายงานครับ หลายปีผ่านมาชาวใต้นั้นนาเดือดร้อนทั่วกัน พรรคประชาธิปัตย์เปิดตัวเพลงแรงใจไปสานฝัน ชูนโยบาย ห้าคูณสอง แก้ราคา

เป็นเพลงที่จะใช้หาเสียงในพื้นที่ภาคใต้
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพักระบุ
จะได้ตัวผู้สมัครครบทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
ในวันที่ หก มกราคมนี้
หลังยังให้โอกาสนายชุมพลจุลสัย

ซึ่งเจ้าตัวยอมรับมีพ่อค้าแม่ค้าบ่นนิดหน่อย
ว่าขายของไม่ค่อยได้เหมือนตลาดทั่วไป
มีบ่นนิดหน่อยว่าขายของไม่ค่อยได้
ไม่มีนะ ผมเชื่อว่า
ประสบการณ์ ในทางการเมืองของพี่น้องประชาชนทุกฝ่าย
เรา คง ได้เรียนรู้มาด้วยกันแล้วว่า
เราสามารถที่จะมีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันได้
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐ
นายกอบศักดิ์ภูตระกูล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะโฆษกภักดิ์ได้ประกาศขอเลื่อนการแถลงออกไปก่อน
พร้อมยืนยันได้คัดสรรผู้สมัครลงเลือกตั้งไว้อย่างเหมาะสม
ว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในกลางเดือนมกราคมนี้
ส่วนความคืบหน้าว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักหรือไม่
นายกรอบศักดิ์ระบุว่ารอเพียงการตัดสินใจของเจ้าตัว
ซึ่งยังมีเวลาจนกว่าจะถึงวันรับสมัคร
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
จัดประชุมนอกสถานที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคมนี้
โดยนายกรัฐมนตรีและคณะจะลงพื้นที่ตรวจราชการ

ก่อนจะมาประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดลำปาง
ถือเป็นการเยือนกลุ่มจังหวัดภาคเหนือติดกัน
ภายในไม่ถึงสามเดือน
ขณะที่นางลดาวัลย์ วงศรีวงศ์โฆษกพรรคเพื่อไทย
มั่นใจฐานเสียงพักทางภาคเหนือ
โดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงรายและพยาวยังหนักแน่น

ทำให้ประชาชนยังคิดถึงพักเพื่อไทยอยู่ตลอดเวลา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน